คุณผู้ชมครับเรื่องของปลาซาบะหญิงสาวคนหนึ่งไปซื้อปลาซาบะมากิน
แต่เธอบอกว่าแม่ไอ้เส้นขาวเนี่ยมันกินได้หรือเปล่า มันพยาธิหรือเปล่าหรือมันยังไงกันแน่เอาดูหน่อยนะฮะ
ทุกคนเราอยากรู้ว่าเราซื้อปลาซาบะมากินใช่ปะ
แต่ว่าแบบพอเปิดท้องมามันเจอตัวนี้อะ มันกินได้ไหมอะคะ
นี่ฮะ คุณเขมสอนเคยเปิดดูไหม
ไม่เคยกินเลยหิวแล้วสัตว์กินเลย
ยุ่งแล้วทีนี้ ใครทานปลาซาบะ อยู่บ้างเปิดท้องมา มัน เจอตัว นี้อะ

หญิงสาวคนนี้อัดคลิปลงติ๊กต๊อกเพื่อถามนะฮะ
เพื่อความชัดเจนนะครับเราก็เลยถามไปที่อาจารย์ออส
นะครับรองศาสตราจารย์ดรวิราชัยพุทธวงศ์นะครับอาจารย์ จากมเกษตรนะฮะ ก็จะมี อยู่ใน
อาจารย์ออสบอกว่าดูจากในคลิปแล้วเนี่ย
พญาติแบบนี้คนญี่ปุ่นเรียกว่าอานิซาคิสึหรือว่าอานิซาคิส
จะเจอมากในปลาแซลมอนปลาซาบะปลาหางเหลืองปลาหิมะปลาทูญี่ปุ่น
ปลาหมึกก็เจอ เป็นพญาติลักษณะตัวใสคล้ายเส้นได้ยาว สองถึงสาม เซนติเมตร
ถ้ากินเข้าไปเนี่ยมีผลแน่นอนนะฮะมันจะชอนชัยเข้าไปในกระเพาะอาหารแล้วก็ลำไส้
ทำให้เกิดแผลขนาดเล็กแล้วมีเลือดออกในกระเพาะอาหารได้
ปวดท้องแน่นท้องคลื่นไส้ท้องอืดอะไรแบบนี้นะครับ

ถ้าทานดิบๆนี่ค่อนข้างอันตรายนะ
เนื่องจากว่าตัวพยาธิก็ยังทำงานอยู่
แล้วก็จะไปรบกวนในในกระเพาะอาหารของเรานะครับ แต่ถ้าเราทานสุก
พญาติก็ จะถูกทำให้ เสื่อมสภาพ

ถ้าเราทานเข้าไปก็ไม่มีอะไรนะครับไม่ไม่เกิดอันตราย
เพราะฉะนั้นคงเจอได้นั่นแหละ
แต่ถ้าท่านซื้อมาแบบถูกสุขลักษณะนะฮะ
ถูกสุขอนามัยไม่รู้ว่าหญิงสาวคนนี้ซื้อมาจากไหนนะ
อาจจะยังไม่สุกดีหรือยังไงมันเลยตัวยืดยืดขาว นะคะ

สำเนียงภาษาญี่ปุ่นของพี่อุ๋ยนี่ใช้ได้เลยนะคะ

แซลมอนซาบะหางเหลืองหิมะปลาทูญี่ปุ่นปลาหมึกเนี่ย
แล้วจะใช้ยาอะไรในการรักษา

มีฤทธิ์ในการฆ่าพญาติชนิดนี้ได้นะฮะ
แต่ก็ไม่รู้ว่าต้องวาซาบิเยอะขนาดไหน

แต่ปริมาณขนาดเนี่ย

เพราะว่าผลการศึกษาเนี่ยมันยังไม่ออกมาชัดเจน
แต่เอายังไงเนี่ยเอาให้ชัวร์ที่สุดก็คือ
ทานอาหารที่ปรุงสุกไว้ก่อนอันนี้ปลอดภัยที่สุด